มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะคนขับรถบัตรมีพิรุษ
ตำรวจก็เรียกตรวจปรากฏเขาเลิกลัก

ตำรวจบอกว่าลงมาจากรถก่อนไหมพี่
เดี๋ยวมาคุยกันก่อนมีอะไรผิดกฎหมายไหมขอค้นหน่อย

ขับรถใหญ่คันนี้หลบหนี
โอ้โหหลบหนีไปไกลตำรวจตามไล่ล่า
ต้องยิงปืนใส่ล้อนะคุณ
สุดท้ายเขาไม่ยอมยังขับต่อ
ถามว่าตำรวจจับกลุ่มตัวได้ไหม
แล้วเขาหนีทำไมมาตามเรื่องนี้กันนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุระทึกนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะ
ตำรวจสภบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
กว่าสิบนายต้องไปปิดล้อมป่าย่าข้างทางนะครับ
ในซอยยี่สิบสี่แลนด์ถนนบางนาตราดนะฮะ

ติดตามจับกลุ่มตัวคนขับรถบัส

ซิ่งรถใหญ่คันนี้ถูกยิงล้อ
แล้วด้วยซ้ำยังหลบหนีจากจุดตรวจนะฮะ

ก็ขับหนีมาจอดทิ้งไว้ตรงซอยนี้นะครับ
ก่อนที่ตัวเองจะวิ่งหนีเข้าไปในพงหญ้า
ย่ามันสูงท่วมหัวเลยนะคุณนะ

แต่หาไม่เจอเพราะมันมืดนะฮะ
เนื้อที่ตรงพงหญ้ากว้างสักประมาณยี่สิบไร่นะครับ

รถบัตรคันนี้ขับเข้าจุดตรวจป้องกันอาชญากรรม
ที่ตั้งอยู่บริเวณถนนบางนาตราดกมยี่สิบเจ็ดนะครับ

คนขับเป็นชายฮะอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ตำรวจก็เรียกให้หยุดเพื่อตรวจค้น
คนขับเนี่ยเลิกลักเลิกลักฮะมีพิรุษครับ

ตำรวจบอกว่าขับไปจอดข้างทางหน่อย
เดี๋ยวขออนุญาตในการตรวจค้นรถนะครับพี่
ปรากฏว่าคนขับรถบัตรอาศัย
ช่วงที่ตำรวจเดินตามมาเนี่ยนะฮะ
เร่งเครื่องรถขับหนีไปดื้อเลย

จำเป็นต้องยิงยางรถบัตรคันนี้เพื่อสกัดนะครับ

พบคนขับจอดหนีแล้วก็ทิ้งไว้ซอยนี้

ตรวจค้นในรถนะไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แต่เชื่อว่ามีสิ่งผิดกฎหมายที่คนขับเนี่ยเอาหลบหนีไปด้วยครับ

ดูในรถแล้วไม่มีนะครับ

ว่าน่าจะติดตัวไปไม่หนีขนาดนี้หรอกก็

แล้วก็ ยกรถไปบันทึกยึดรถ

สำหรับ ผู้ขับขี่เนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะออกหมายเรียกทีหลัง

ใครเป็นคนขับขี่นะสอบถามไปที่บริษัทของรถบัสนี้ก็ได้

หลบหนีไปก็คงไม่พ้นนะแต่ทีนี้หลบหนีไปเพราะอะไร

หรือว่ามีสิ่งผิดกฎหมายใดในรถนะฮะ
ตอนนี้รถก็ถูกเคลื่อนย้ายไปเก็บไว้ที่โรงพัก

แล้วตรงนั้นข้างหลังที่หนีไปคือพื้นที่มันก็กว้าง
เดี๋ยวต้องไปตามหากันต่อนะคะ